รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีจากนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ
นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
วาไรตี้ของเราในค่ำคืนนี้เป็นข่าวดัง
ซึ่งหลายคนติดตามข่าวสารว่าเฮ้ยอยู่ดีบ้านหลังนี้ทำไมงูเข้ากันเยอะได้ขนาดนั้น
ซึ่งเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่อย่างที่บอกกันว่าเป็นเรื่องแปลกแล้วก็สยองขวัญมากๆครับ
ที่ไม่มีใครอยากเจอแน่กับเหตุการณ์แบบนี้พี่
เพราะว่าอย่างที่บอกว่างูเห่าเข้าบ้าน แล้วเหมือนกับเข้ามาเนี่ยไม่ได้จะมาเป็นมิตรเลยฮะอืม

ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแล้วคงต้องตีนะครับ
คนส่วนใหญ่ถ้างูเข้าบ้านปุ๊บก็ต้องฆ่าเขากันทั้งนั้นแหละ
แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้เขาเจองูเห่าเข้าบ้านก็ตีจนตายนั่นแหละพี่
แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นเพราะหลังจากนั้นงูที่เขาไปฆ่ากลับมาเข้าฝัน
แล้วก็มาในจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
รวมแล้วทั้งหมดนะฮะที่เขาฆ่างูตายไปนะฮะ สามสิบสองตัว ครับ
น่าขนลุกไปกว่านั้นนะครับคือคนในบ้านเนี่ยนะครับยังฝันตรงกันนะครับว่ามีงูตัวใหญ่
ถ้าต้นมะพร้าวเนี่ยขู่อาฆาตนะครับจะมาเอาชีวิตพวกเขานะครับ
จนเชื่อกันว่าเป็นแรงอาฆาตของงูเจ้าที่ที่แค้น
นะครับเพราะว่าไปตีลูกของเขาตายนั่นเองนะครับ
เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับไปพบกับคุณสมชายโชติยานนท์ครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับ

คุณสมชายนะครับเชิญครับ

บ้านอยู่สุพรรณบุรีนี่วันนี้ขับรถมาจากสุพรรณบุรีมาเยี่ยมเราเลย

ตอนนี้ที่บ้านอยู่กันกี่คนฮะ

อยู่มาเข้าปีที่สิบแล้วครับ

แล้วก็มีบ้านสองข้าง

มีข่าวในการนำเสนอข่าวบ้านคุณเลยล่ะ

ที่งูเข้ามากันแล้วคุณก็ไปตีเขา

หลังจากนั้นงูก็เข้ามาตลอดตลอดตลอดตลอด

ตรงบ้านของคุณเนี่ยเป็นที่อยู่ของงูหรือเป็นชุมชนงูมาก่อนไหมฮะ
ประวัติผมไม่ไม่ไม่ทราบมาก่อนเลยครับว่าที่ที่เขาปลูกสร้างบ้านจะมีงูมาก่อนหรือเปล่า
แต่ช่วงผมเข้าไปอยู่ก่อนนะฮะห้าหกปีก่อนแล้วฮะ

แสดงว่าตั้งแต่คุณซื้อบ้านหลังนี้ใหม่คุณเริ่มไปอยู่ใหม่

มาเริ่มมีงูตอนตอนปีไหนฮะ
น่าจะอยู่ประมาณปีห้าเจ็ดนะครับ ห้าเจ็ด
ก็แสดงว่าเพิ่งไม่กี่ปีที่เป็นข่าวนี่แหละ

แต่สิ่งที่แปลกเมื่อคุณย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้
พวกคุณเริ่มฝันเห็นงูกันอยู่บ่อย

ว่าช่วงแรกทำไม กลางคืนเรานอนหลับไปเนี่ย
จะมีงูเลื้อยมารอบบ้านเยอะอยู่เลย
แล้วในฝันนี่เป็นงูอะไรที่คุณเห็น?

ฝันเป็นงูตัวใหญ่แต่เข้ามาเยอะมากเลยรอบบ้านเลย

ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก ครับ คุณก็เลยคิดว่ามันเป็นแค่ฝัน
นอกจากตัวคุณแล้วมีคนอื่นฝันอีกไหมฮะ ภรรยาฝันว่ายังไง ภรรยาแล้วก็ก็มีฝันคล้ายๆกันนะฮะว่ามีงูเห่ามาเนี่ย มาอยู่ที่บ้าน

มาอยู่ที่บ้าน ยังยัง แต่ยังไม่เคยเจองูจริงๆ แสดงว่าฝันอย่างนั้นตั้งแต่เริ่มเข้าบ้านหลังนี้ แสด ใช่ครับ

แล้วเริ่มมาเจองูเข้าบ้านจริงเนี่ยตอนไหนฮะ

ปีห้าเจ็ดครับ ครับเป็นไงเหตุการณ์

วันที่สิบสามเข้าสงการวันแรกเลย
พวกผมกับครอบครัวก็ไปทำบุญที่วัด
ทำบุญเสร็จก็เดินทางกลับไปที่บ้าน

ไปเจองูที่หลังบ้านตัวแรกเลยครับ

แผ่แม่เบี้ยออกมา ประมาณนี้ครับ ตัวขนาดไหนฮะ
ประมาณศอกเนี่ยครับ ไม่เล็กครับ ครับ ลำตัว ก็ ไม่ไม่ใหญ่อะไรประมาณสัก อ่าสอง ครับ ครับ ก็ ไม่เล็ก ก็ไม่เล็ก นะถ้าตัวขนาดศอก ศอกหนึ่งลำลำตัวแล้วฮะ ประมาณนี้ได้ไหมใหญ่ไหม สองนิ้วนี่ ขนาดสองนิ้วนี่ แต่ยาวยาวเท่าข้อศอกนี่
ประมาณเนี้ยครับ แผ่แม่เบี้ยเลยครับ วันวันแรกนะที่ผมกลับมาจากทำบุญที่วัดนะครับ แผ่แม่เบี้ยเลย อืม
ผมก็เดินมาเนี่ยเดินเพื่ออยาก

ผมก็เลยหยุดหยุดดูงูตรงนี้

แต่ก่อนมันเป็นโยนไปทางเนี้ยฝั่งเนี้ยครับ

ทึบมากเลยฮะ อ่า

ไม่ได้คิดอะไรเลยอยู่ในหัว มาเจออีกทีตอนไหน
มาเจออีกทีช่วงบ่ายฮะ

บ่ายสองคุณบอกมีงูอีกตัวหนึ่งเข้ามา

เดินไปบริเวณที่ปั๊มน้ำ

พวกขยะหรือของต่างที่

เก็บขยะผมไม่รู้ว่ามีงูอยู่ อ่า

แต่ก่อนมันก็เป็นมีก็ประมาณนี้แหละครับอยู่ประมาณนี้เลย
มีถุงดำอยู่วางอย่างเงี้ยผมก็คว้า
คว้าที่จะจับถุงปุ๊บขึ้นมาเนี่ย

ชูคออยู่ตรงเนี้ยครับผมไม่เห็นในนี้
ชูคอตรงเนี้ยแล้วก็แผ่แม่เบี้ยเลย
ผมก็โดดออกมา ผมก็โดดออกมาช่วงเนี้ย
แล้วก็ไปหาเพื่อที่จะไปหาไม้มาตีแต่ตีไม่ทัน
ไม่รู้หายไปไหน หาไม่เจอ
แต่แล้วช่วงที่ผมจะมาจะมาตีเนี่ยมือผมตกไป
เหมือนหมดแรงไหมฮะเหมือนมันชา
ชาแล้วเอ๊ะผมก็เลย ฟ้ามือขึ้นมาดูอ้าว ถูกกัดแล้ว
เพราะมีรอยเขี้ยวรอยอะไรมีรอยเลือดออกมาเลย
ช่วงถึงข้อมือผมเนี่ย เป็นสองเคี้ยวจิกลงไป

ก็คือประมาณสองนิ้วเนี่ยถูกไหมฮะลำตัวประมาณสองนิ้วเนี่ย
แต่ว่ายาวอย่างนี้ฉกมาที่คุณด้วย

คุณกำลังจะบอกว่าช่วงเช้าคุณฆ่างูไปตัวหนึ่ง

แต่คนนี้มาปุ๊บเขาบุกถึงตัวคุณเลย

แต่ทีนี้ต้องถามคุณว่าพอคุณโดนงูกัดตอนนั้นคุณรู้สึกยังไง

ปฐมพยาบาลพอมารู้ว่างูฉกแล้วทำยังไงต่อ
ช่วงนั้นนะผมผมรู้สึกว่าแขนผมหมดแรงไป

ขั้นแรกผมก็ต้องหาเชือกมามัดไว้

แล้วก็เอามือนี้ไปล้างน้ำสะอาด
หรือเอาสบู่ฟอกเนี่ย
เพื่อที่จะให้แผลสะอาดก่อน
แล้วก็เรียกให้น้องสตาร์ทรถ
เพื่อที่จะ ไปไปที่โรงพยาบาลครับ อืม
ช่วงที่ผมขี่รถไปที่โรงพยาบาล
วันนั้นเป็นวันสงกรานต์ที่เขาเล่นวันแรกเลย
ถนนจะมีการคนมันเยอะแล้วก็มีการเล่นสาดน้ำกันด้วย
ไฟอย่าไปถึงก็กินเวลาเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน

รู้สึกจะง่วงจะหลับอาจจะหลับ
ตาก็จะหลับแล้วก็ปวดปวดปากแผลเนี่ย

ไปถึงหมอก็ทำความสะอาดปากแผลแล้วก็ใส่น้ำเกลือเลยครับ

ไม่เห็นตัวงูนี้เขาจะไม่ให้วัคซีน
เขาจะต้องรอดูอาการผมก็เข้าไป

ครับฉกก่อนแล้วก็หนีไปได้ โอเคแล้วยังไงในเมื่อไม่รู้ว่าเป็นงูตัวไหนล่ะ

หมอบอกว่าต้องรอดูอาการก็เข้ากึ่งวิกฤตเลย

อย่าบอกว่ากลับมาบ้านเจองูอีกนะ มีอีกไหม มีฮะช่วง
ตอนนั้นที่ผมกลับมาถึงบ้านนะฮะช่วงที่ออกมาจากบ้านเสร็จปุ๊บ